คุณผู้ชมคะมีคลิปหนึ่งค่ะที่ดูแล้วโอ้โห
คนด่ากันสนั่นโซเชียลอะค่ะ
มันเป็นแอปพลิเคชันที่
มันเป็นเสียงที่มีอยู่แล้วแล้วเราก็ทำท่าทำทาง
เหมือนร้องเพลงตามพูดตามประโยคที่มันมีอยู่แล้ว
ก็ได้เต้นก็ได้เป็นคลิปวิดีโอสั้น
แต่คนนี้เขามาใช้แอปพลิเคชันนี้

คือมันเป็นประโยคที่คือจะ

แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในพฤติกรรมนี้มันไม่ตลกไง
แอปพลิเคชันนี้ล้อเลียนผู้สูงอายุที่เขานอนติดเตียงแล้ว
เขาไม่รู้สึกตัวค่ะ

เอาเสียงของคนอื่นมาลิปซิงค

แต่ลักษณะเหมือนกับเสียงลิปซิงค์เนี่ยคือพูดว่าไปกินขี้ไปอะไรอย่างนี้
โอ้โห คนด่าเละเลยนะคะ

เขาป่วยติดเตียงเขาขยับตัวไม่ได้เขาทำอะไรไม่ได้
แล้วมายกเข้ามาแบบนี้แล้วก็พูดประโยคแบบนี้
ทำเป็นสนุกสนานตลกแบบนี้

สารครอบครัวของผู้ป่วยเขาด้วยค่ะ
ใครเป็นลูกเป็นหลานเห็นแบบนี้เข้านะ
โอ้โหมันไม่เหมาะจริงเนี่ยค่ะ
ชาวเน็ตก็วิจารณ์หนักเลยนะคะ
เขาบอกว่าเห็นแล้วมันสะเทือนใจมันไม่โอเคเลยกับการกระทำแบบนี้
ล้อเลียนผู้ป่วยผู้สูงอายุที่แทบไม่ได้สติแบบนี้

เหตุการณ์นี้มันเกิดในสถานพักฟื้นผู้ป่วยผู้สูงอายุบ้านใจเกลือนะคะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปที่บ้านพัก
ของผู้ป่วยผู้สูงอายุที่นี่ค่ะ

คูหาสามชั้นสองคูหาติดกัน
แล้วก็ดัดแปลงพื้นที่ข้างในเป็นสำหรับที่พักฟื้นผู้ป่วย
ก็มีคนไข้ไปรักษาตัวหลายกลุ่มนะคะ
ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มี
คนไข้ที่ต้องการพักฟื้นร่างกายชั่วคราวก็มี
แต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย

คุณยายที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหนึ่งในสามสิบหกคนนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับตัวแทนผู้บริหารบ้านใจเกื้อค่ะ

หลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกมา

ก็เรียกคนที่อยู่ในคลิปที่ไปล้อเลียนคุณยายเนี่ยค่ะ

ทีมผู้บริหารก็สั่งพักงานแล้ว

เขาก็บอกว่าเขาเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พอทำอะไรไม่ดีก็มามุกเนี่ยเนอะ
ก็ขออภัยอยากจะให้สังคมให้อภัยนะคะ

ก็เป็นตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยพยาบาล

ก็คือพ้นสภาพการเป็นพนักงานตั้งแต่หนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้
แล้วก็เรียกพนักงานที่เหลือที่ยังทำงานกันอยู่เนี่ย

ตอนนี้คนที่อยู่ในคลิปที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ใช่ค่ะเขาก็ไปต่างจังหวัดเรียบร้อยค่ะ
ฟังเสียงตัวแทนผู้บริหารบ้านใจเกลือนะคะ

มาคุยว่าทำไมถึงลงคลิปไปแบบนั้น
แล้วก็คือจริงเรามีการอบรมพนักงานอยู่แล้ว
แล้วก็มีมาตรการไม่ให้ใช้มือถือ
หรือว่าสื่อโซเชียลอะไรต่างในเวลางานนะคะ

แล้วก็คือน้องเขาก็รู้สึกผิดนะคะ

แต่ว่าคือเขาทำไปแล้วเนอะ

แต่ว่าตรงนี้ก็พาน้องไปขอโทษกับทางญาติ
แล้วก็ขอโทษทางอาม่าค่ะ
ญาติเขาก็ไม่ติดใจเอาความ

หลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มีการเรียกน้องมาตักเตือนแล้ว

ก็เรียกน้องคนอื่นมาพูดคุยแล้วก็มาอบรม

แล้วก็เหมือนเสริมจิตการบริการของเขาอะค่ะ
ตระหนักในส่วนของตรงนี้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าเขาน่าจะเห็นบทเรียนแล้วว่ามันเกิดผลกระทบอย่างมาก
ทางเราก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น
ให้ทางญาติเขาได้เชื่อมั่นได้เชื่อใจอีกครั้งหนึ่ง
คือในคลิปเนี่ยจะเห็นคนเดียวนะ
แต่ว่าเขาช่วยกันสองคนเพื่อนกันนะครับ
ก็ไปสอบถามจากเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับสถานพักฟื้นผู้ป่วยแห่งนี้นะครับ

ปกติแล้วที่นี่ก็ดีนะก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
คนที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปก็เคยเห็นอยู่นะ
ก็ปกติก็เป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานดี
แต่ในคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มองว่าเด็กก็อาจจะเล่นมากเกินไปหน่อย
ในฐานะของผู้สูงอายุคนหนึ่ง
มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกการละเทศะ ก็ไม่มีปัญหา
เขาจะมีคนดูแลเก่งๆหลายคน ก็ เดี๋ยวนี้เด็กใหม่เยอะ จะไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เด็กคนนี้ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ คือเป็นคนเด็กอ่อนหวานนะ แต่เล่นไม่ เล่นไม่ถูกหลักนะ แต่จริงๆเด็กก็เป็นเด็กอ่อนหวานนะคือ จะ
ว่าเด็กไม่รู้การละเทศะดีกว่าเนาะ ก็ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.
วันนี้ก็ลงไปที่พื้นที่นี้นะครับที่บ้านใจเกลือ
ทางผอสบสบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องก็มาตรวจสอบ
เน้นย้ำเป็นพิเศษกับสถานพักฟื้นแห่งนี้
เกี่ยวกับมาตรฐานโดยเฉพาะมาตรฐานด้านบุคลากร
อกจากความรู้ความสามารถแล้วสิ่งที่จะมาทำงานตรงนี้
ที่จะต้องมีขาดไม่ได้ด้วยโดยเฉพาะกับคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุ
ก็คือต้องมีใจรักบริการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เราก็ได้พูดถึงเรื่องของมาตรฐานบุคลากรนะครับ
ต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถแล้วยังต้องมีในเรื่องของใจรักบริการนะครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนที่ ทุกคนต้องให้ความสำคัญนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานสถานที่มาตรฐานความปลอดภัยและก็มาตรฐานการบริการ
ซึ่งมาตรฐานการบริการเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของการให้การบริการแก่ผู้สูงอายุเนี่ย
ด้วยการเคารพสิทธิ์นะคะแล้วก็ด้วยการเคารพในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ
ดังนั้นถ้ามาตรฐานเหล่านี้กำหนดแล้วสิ่งต่างเหล่านี้ต้องห้ามเกิดขึ้น
เนี่ยค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะทางผู้บริหารบ้านหลังนี้นะคะที่เขาดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาก็ไล่พนักงานออกเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ไปขอโทษทางครอบครัวของคุณยายที่อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้ว
สิ่งสำคัญตอนนี้ที่อยากจะขอความร่วมมือก็คือลบคลิปนี้ได้ไหม
ในโลกโซเชียลอะค่ะเพราะว่ามันก็อาจจะไปกระทบกับสภาพจิตใจของตัวคุณยายที่อยู่ในคลิป
กระทบกับสภาพจิตใจของครอบครัวของคุณยายด้วย
ใครที่มีคลิปนี้อยู่ก็ช่วยขอความร่วมมือลบออกไปซะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลที่แชร์กันเขาไม่ได้เบลอเหมือนที่เราให้ท่านดูเนี่ยใช่ไหม

ลูกหลานเขาเห็นเขาก็ยิ่งรันทดใจอะนะ